ข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ วันจันทร์อากาศดีดีสวัสดีค่ะ
อากาศ ใช้คำว่าหนาวได้เลยเนาะ อากาศดีมาก แต่ฝุ่นโอ้โห ฝุ่นสู้ตายมากเลยอะ
จริงค่ะ อุ้ยอะไรดูอะไรเป็นอะไร ดูเลยหนวดมังกร ไม่มันติดอะไร
มังกรมีหนวดมังกร ไม่ใช่ไปจิ้มไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไงแล้วมี
หนวดมังกรหนวดมังกรหนวดขาวๆไงเห็นไหม มันไม่ดึงออก เป็นมังกรเห็นไหม อีบ้า ไม่ดึงเรื่องอะไรจะเลี้ยงยาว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
ต่างจังหวัดเนี้ยก็เห็นเขาเผากัน อ๋อพอเริ่มเผากันแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อเช้าตื่นนอนป่ะ มันก็ไม่รู้หรอกว่าตอนเขาจะแปดองศาหรือเปล่า ตื่นบ่ายสอง
ตื่นบ่ายสองจริงจริง นางจะบอกสิบแปดองศานางก็ไม่พูดเพราะนางไม่รู้
ไม่รู้ไง วันนี้ตื่นบ่ายสอง นางตื่นบ่ายสอง คุณรู้ไหมเมื่อเช้าก็สิบแปดองศากัน
ไม่รู้ก็ตื่นบ่ายสองตื่นมาก็ร้อนแล้วอะ ใช่ใช่จริงจริงตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ไหม นอนไหมเมื่อคืนนอนไหม นอนจริงๆนอนดึกอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะ ใช่ค่ะนอน
ไม่แต่เมื่อวานไปถ่ายรายการมามันก็เย็นอากาศมันเย็นต่างจังหวัดอากาศเย็นเลย
จริง นะฮะ อืม เรื่องไงฮะจุดความร้อน ดูเรื่องจุดความร้อนก็คือเรื่องการเผานี่แหละ
มันก็จะมีเรื่องของการเผาไหม้เผาอะไรต่างด้วย
จิสด้านะคะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเขาบอกว่า
เขาตรวจเจอจุดความร้อนในไทยเนี่ยเมื่อวานเนี้ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด
ส่วนกัมพูชาเนี่ย๑๙๙๖จุด
แต่ไม่ใช่กรุงเทพเห็นไหมจุดความร้อนอยู่ต่างจังหวัดคือการ เผาไงเ ผาล้วนๆเนี่ยแหละ ใช่ ค่ะ
ใช่ที่ลาวหกร้อยแปดสิบสามจุดเมียนมาหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเวียดนามสามร้อยแปดสิบสี่จุดมาเลเซียหนึ่งจุด
ก็คือเราอันดับสองอะค่ะกัมพูชาพุ่งแรงไปที่อันดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จุดนะคะ
ซึ่งจุดความร้อนของไทยเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สองร้อยสิบเก้า จุด

ก็คือเขาเผาเพื่อไว้ปลูกเพาะปลูกอย่างนี้

คราวนี้เข้าไปกันเนี่ยก็นี่เขาถึงบอกว่ามีคดีบุกลุกป่าสงวนกันเยอะเหลือเกินนี่ไง
แล้วก็เนี่ยพื้นที่เกษตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด

แล้วก็พื้นที่ชุมชนพื้นที่ริมทางหลวง

ถ้ามีไฟก็ต้องระวังไฟป่าแล้ว
ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย มันอาจจะทำให้ชายแดนบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่ง ตะวันออกใช่ไหมคะ ที่จะติดกับทางแบบเมียนมากัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจอสอง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่หนัก
กว่าพื้นที่อื่นอื่นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เรากำลังจะใช้ระบบ เทออส สอง อย่างเต็มรูปแบบ

คือเขาบอกว่ามันเป็นการสำรวจวิเคราะห์
แล้วก็ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่น่าจะสามารถคาดการณ์ได้ทันท่วงทีแล้วก็แม่นยำ
เพื่อสนับสนุนข้อมูลสำคัญให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้เอาไปใช้วางแผนป้องกันบรรเทา

คือพวกที่สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงหนักใช่ไหมคะ

บางทีเกิดดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแบบนี้ค่ะ
มันอาจจะทำให้เราสามารถคาดการณ์หรือว่าวางแผนอะไรได้ได้เร็วขึ้นมันอาจ
คำว่าฉับพลันอาจจะหายไปได้มากขึ้น

ลดความสูญเสียในในพื้นที่หรือว่าในชีวิตต่างนะคะ
ส่วนศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศก็รายงานเรื่องของคุณภาพอากาศในพื้นที่
ปรากฏว่าอยู่ในระดับดีมาก อืมบางพื้นที่อยู่ในระดับดีมากนะคะ
แต่บางพื้นที่ก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนกัน
ถ้าเอาภาคเหนือที่ฝุ่นเกินมาตรฐานเนี่ยมีลำปาง น่าน แพร่ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย เชียงใหม่ ลำพูน
ภาคกลางมีพื้นที่เดียวเองค่ะสมุทรสงครามนะคะ นอกนั้นคือดีอืม
อีสานค่ะเลยนครพนมหนองบัวลำพูนะคะที่เกิด

ได้ยังไงวะจังหวัดริมโขงมันจะไม่ดีเนอะแปลกเน
อาจจะเป็นเรื่องของการเผาใช่แต่ภาคภาคกลางเนี่ยดีหมดเลยยกเว้นสมุทรสงคราม การเผา
ต้องเฝ้าระวังการสะสมฝุ่นละอองค่ะเพราะว่าเหมือนเดิมเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเย็น
อากาศมันก็จะนิ่งแล้วมันก็จะปิดแล้วมันก็จะกดตัวต่ำลงไม่ลอยตัวเลยทำให้ระบายอากาศได้ยาก
กรุงเทพกลางกรุงทนเหนือกรุงทนใต้พื้นที่ท้ายลมเหมือนเดิมเลยนะคะ
แล้วก็สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็มีแนวโน้มต้องเฝ้าระวังภาคเหนือตอนบนแล้วก็ตอนล่างเช่นเดียวกัน
อันนี้คือทั้งหมดเกี่ยวกับสภาพอากาศที่คนพูดถึงกัน เยอะ ใช่ เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรนะ
กรุงเทพถ้าคุณมีโอกาสออกไปข้างนอกคุณจะรู้เลยฝุ่นแน่น
บางทีหนูอยากจะแบบว่าขับรถแล้วไม่เปิดแอร์อย่างเมื่อเช้าอะมิ้นขับ
แล้วมิ้นแง้มกระจกนะเพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นมากใช่ป่ะคะ
แล้วก็ควันแบบเข้าดำเข้ารถอะ
ใช่สุดท้ายมันก็ต้องปิดอยู่ดีก็ต้องใช้แอร์เพราะเนี่ยสภาพ
ดูดิไม่ได้อันนี้คือแบบ ไม่ใช่หมอกพี่ ไม่ใช่หมอกใช่ไหม
ฝุ่นล้วนนะ แล้วมันระยะมองมันมันใกล้นิดเดียวเองนะคะ
มันอันตรายมากนะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันอันตรายแบบ ตึกหายไปเลยอะ เนี่ย อืม
เพื่อรักษาสุขภาพประชาชนนะคะ เพราะตอนนี้ปัญหาฝุ่นเหล่านี้มันกระทบผล
แบบว่ากระทบสุขภาพ แบบ สุขภาพก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ สุขภาพอืม
คือน่าคิดตรงที่ว่าแล้ว สองพันห้าสิบ เราจะแบบไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนยังไง
มันไม่มีทาง ไม่แต่เราลงสัญญาประชาคมโลกแล้วทั่วโลกต้องทำให้ได้ไงพี่ มดไม่มี ประเทศ

หนูเราไปเอาต้นกล้าต้นไม้มาปลูกมันก็ไม่ทันแล้วหรือเปล่า
ต้นกว่าจะปลูกได้โอ้โห มันต้อง
หนูว่ามันต้องปลูกด้วยและลดด้วย
เอาอย่างชาวบ้านเขาอย่างนี้เขาถามว่าถ้าสมมุติมันเป็นฤดูของเขา
ก่อนที่เขาจะปลูกเก็บเกี่ยวใหม่เก็บเกี่ยวเสร็จมันก็ต้องต้องเคลียร์หน้าดินอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่เผาแล้วเขาจะทำยังไง อันนี้คืออันนี้คือคำถามของชาวบ้าน คืออันนี้ มิ้นเคยคุยมิ้นเคยคุยกับเกษตรกรจริงนะมิ้นเคยถามเขาจริงๆว่ามันมีวิธีอื่นไหม
บอกว่าถ้าเอาวิธีที่มันช่วยได้จริงคือไถกลบหน้าดินคือมันไม่ต้องเผา
แต่และแค่ราคารถไถก็เท่ากับราคาที่เขาต้องใช้ลงทุนทั้งหมด
ก็บอกโอเคล่ะน้ำมันทุกวันนี้กว่าจะไถหมด
สมมุติเอาแค่ชาวบ้านก็มีคนอยู่แค่สองไร่อย่างเงี้ย

ในฐานะถ้ามันแบบว่ามันค่าใช้จ่ายสูง

ก็ ถ้าเขาไม่เผาอะถูกไหมล่ะ
แต่เผามามันก็นี่แหละคือผลกระทบที่ได้กันหมดทั่วไปหมดเลย

โดยในรถดังกล่าวเนี่ยมีเด็กอยู่ภายในรถด้วย

ด่วนช่วยกันมองหาที
รับแจ้งว่าจะพาลูกไปก่อเหตุจบชีวิตภายในรถ

เลี้ยวสามแยกปากหมามุ่งหน้าวัดอัมพวะอัมพวันหนองรี
ต่อมาเนี่ยผู้โพสต์อัปเดตความคืบหน้าว่า
ข้อมูลล่าสุดฮะตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า
รถดังกล่าวเนี่ยออกจากเขตชนบุรี

เมื่อตอนห้าโมงเองอัปเดตก็ยังไม่เจอพี่

อันนี้คือแจ้งข่าวเตือนภัยระยองนะ
ก็คือระยองตำรวจกำลังขับรถไล่สกัดจับเก๋งสีเทา
สีเทาดำหนึ่งขรหกสี่หกหกกทมบนถนนสายสามสิบหกล่าสุดกำลังผ่านแยกนิคมพัฒนา
ในรถมีผู้หญิงเป็นคนขับมีเด็กในรถด้วยหลบทางตำรวจด้วยครับ
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราอ่านข่าวนี้กันก็คือ
ใครก็แล้วแต่น่าจะเป็นแถวระยองพัทยาชนบุรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ในรถมีเด็กอยู่เขาเขาเชื่อว่าน่าจะกำลังจะก่อบางอย่างที่แบบว่าจบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ในรถก็มีผู้หญิงเป็นคนขับแล้วก็มีเด็กอยู่ในรถด้วยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเลี้ยว สามแยกปากหมามุ่งหน้าสู่ป่าอัมพวันหนองรี
ตอนนี้ก็คือใครเจอเนี่ยช่วยแจ้งความคืบหน้ากับตำรวจด้วย
ซึ่งวันนี้ตำรวจพยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ารายการเราเนี่ย
เขาบอกออกเขตชนบุรีไปแล้วมุ่งหน้าไประยองแล้ว
แต่ขณะเดียวกันแจ้งข่าวเตือนภัยระยองเนี่ย
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยกำลังขับรถไล่สกัดจับเก๋งสีเทาเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดเขาบอกว่าอาจโพสต์นี้ปิวไปแล้ว
อาจจะเป็นแบบผัวเมียทะเลาะกันแล้วเรียกร้องความสนใจ
ไม่เจอรถที่มีการประกาศเอาไว้

ใช่ค่ะเนี่ยที่เขาแจ้งต้นโพสต์มาตอนเนี้ย
ตำรวจบอกว่าเขาบอกว่าออกจากชนบุรีไประยองใช่ไหมพี่มด
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบทั้งตำรวจและอาสากู้ภัยไม่พบรถคันนี้
แล้วโพสต์ต้นทางก็ปลิวไปแล้วด้วยหายไปแล้วด้วย
คิดว่าอาจจะเป็นการทะเลาะกัน
ผัวเมียทะเลาะกันแล้วเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
หรือว่าเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เอาละเดี๋ยวเราเอาก่อนไปสักนิดนึงไหมอะ

งานดีดีอะอ่าใช่ค่ะงานนี้สาวกเกาหลีพลาดไม่ได้

เขาห่างหายจากคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยไปนาน
แต่เร็วนี้เฮนรี่เราจะกลับมาแสดงคอนเสิร์ตในไทยอีกครั้ง

ยังชวนเพื่อนศิลปินเสียงดีมาร่วมแจมอีก
ก๊อปลินนะครับงานนี้เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัว

จะอยู่ในสวนจะจัดในสวน

โดยจะจัดขึ้นที่สวนอุทยานร้อยปี

ในวันอาทิตย์ที่สิบสองมีนาคมนี้ฮะ
ก็เริ่มจำหน่ายบัตรวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ก็สำหรับราคาบัตรฮะ ห้าพัน นะครับ

หรือคุณจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ที่ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้นะครับ

นะจากการจำหน่ายบัตรโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
จะนำไปบริจาคให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย
บรรยากาศสวนในประเทศไทยครั้งแรก

พันช์ค่ะคือต้องห้ามค่าที่ชอบสิ่งของพันช์ค่ะ

ก็เรื่องนี้ที่นายกบอกให้ดูจำได้ไหม

ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอป่ะภาษาไทย
อันนี้ต้องไปฟังเสียงดีจริงคนร้องเพลงประกอบละคร

รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตร

แล้วก็เอาไปบริจาคให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาติไทย
ร่วมสัมผัสบรรยากาศคอนเสิร์ตเคป๊อปบรรยากาศในสวน

และขอว่าให้อากาศเย็นเถอะ
ใช่หวังว่า สิบสอง มีนาคมอากาศจะยังเย็นอยู่นะ

ลมให้มันมีลมต้นใหม่ใหญ่ใดนะ

แล้วก็ได้ไปสนุกสนานเจอกับศิลปินที่ใกล้ชิด
แบบใกล้ชิดมากเลยนะฮะ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
อ้าวโอเคนะฮะ
ไปดูกรณีที่เรียกว่า
คือชวนอึ้งกันทั้งประเทศไทยเลย นะ อืม ค่ะ

แล้วเรื่องเนี่ยมันก็สับไปสับมานะครับ
คือเดี๋ยวพลิกไปทางนี้เดี๋ยวพลิกไปทางนี้
ประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากกรณีที่
มีดาราสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทย

แล้วเธอก็ลงเฟซบุ๊กแล้วก็ลงตามช่องทางโซเชียลบอกว่า

วันสุดท้ายฉันโดนไปสองหมื่นกว่า
มีการแบบโอ้โหเนี่ยฮะพิมพ์โพสต์เอาไว้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าหลายคนก็งงมันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่ามีคนเอามาแปลนะว่าเธอเองนั้นถูกตำรวจเนี่ยตั้งด่าน
แล้วก็เรียกเงินมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแลกกับการปล่อยตัวไปค่ะ
นี่คือไทม์ไลน์นะครับอ่าน้องมิ้นดูหน่อยสิ
มกราคมใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยนั่งแท็กซี่มา
ออกเรียกรถมาจากสถานบันเทิงย่านมักกะสันนะคะ
จะให้กลับไปที่โรงแรมแล้วก็เจอตำรวจตั้งด่านอยู่ตรงแถวสถานทูตจีน
ก็ที่ว่าคุยกันบอกว่าคุยกันอยู่สองชั่วโมงคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วก็โดนเรียกเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เพราะว่าตำรวจจะขอดูวีซ่า
เธอก็เลยโพสต์ลงโซเชียลจนเป็นข่าวดัง
จนกระทั่งร้อนมาถึงตำรวจตำรวจชี้แจงนะคะ
บชนชี้แจงเลยบอกว่า ไม่ได้รีดเงินหนึ่งไม่ได้อยู่นานถึงสองชั่วโมงสอง
แล้วก็ดาราสาวเมามากแล้วก็พกบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งมันผิดกฎหมายในไทยก็ตักเตือนไปแต่ไม่ได้ดำเนินคดี
แล้วก็ไม่มีการรับเงินมีคลิปสนทนา

รวมถึงมีการเรียกพี่แกรปที่ขับรถในวันนั้นเนี่ย

ซึ่งแกรปก็ให้ปากคำบอกว่าดาราสาวไต้หวันเนี่ยเมามาก

ซึ่งดาราสาวไต้หวันก็เลยโพสต์บอก
เนี่ยนะฮะส่วนทางฝั่งนักข่าวเองเนี่ยนะผู้สื่อต่างๆนานา
พอดีกล้องมันตั้งลบแบบออโต้ไว้ลบทุกเจ็ดวัน
มันผ่านมายี่สิบวันแล้วมันก็เลยไม่มีคลิปให้ดู

ศกบชนก็แถลงบอกว่าไม่มีการเรียกรับเงินนะครับ
แล้วก็มีหลักฐานกล้องหมวกนะฮะ
มีกล้องหน้ารถวงจรปิดต่างๆนานามีการสอบพยานต่างๆ
ไม่มีการเรียกรับเงิน ว่า แบบนั้น อืม ก็
มีการเปิดวงจรปิดออกมาไงคะที่บอกว่า
เนี่ยอยู่ในด่านจริงแค่สี่สิบเจ็ดนาทีไม่ใช่สองชั่วโมง
ที่ดาราสาวกล่าวอ้างแล้วก็มีการเปิดวงจรปิดว่าเนี่ย
เห็นในมือดาราสาวไหมล่ะมีพอร์ตก็คือบุหรี่ไฟฟ้า

แต่ล่าสุด คุณชูวิทย์ เมื่อช่วงเมื่อคืนมาเมื่อตอนเมื่อตอนกลางคืน
คุณชูวิทย์ก็โพสต์เลยฮะบอกว่า
เรื่องของทางฝั่งของดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องจริง

ผู้จ่ายเงินให้เพราะเธอมีแฟนเป็นชาวสิงคโปร์

เลยว่าเล่นใหญ่มากเลยเรียกทุกคนมา
เอากล้องมาตัดต่อเอาวงจรปิดมาตัดต่อ
ให้เหลือแล้วพยายามปล่อยภาพบุหรี่ไฟฟ้า

คือหนึ่งลบคลิปที่ตำรวจหน้าสถานทูตจีน
ลบคลิปกล้องบนหมวกของตำรวจที่ด่าน
กล่อมให้คนขับแกรปยืนยันว่าดาราสาวไต้หวันเมามาก
พูดไม่รู้เรื่องอยู่ที่ด่านแค่สี่สิบนาที
แล้วอ้างว่ากล้องหน้ารถบันทึกได้แค่

ปล่อยคลิปสารพัดเพื่อ ดิสเครดิตดาราสาวไต้หวัน เพื่อดิสเครดิต
ตอบโต้แก้ตัวแทนลูกน้องตัวเอง
โยนไปว่าสาวไต้หวันแต่งเรื่อง
ผบตรเห็นท่าไม่ดีสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดช
ธรรมสุธีผู้การศูนย์สืบสวนนครบาล
รีบบินด่วนเพื่อไปสอบปากคำจากดาราสาวชาวไต้หวัน นั่นแหละ
เนี่ยนะฮะ คือมันก็เป็นประเด็นที่แบบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ
ปรากฏวันนี้นะครับแน่นอนครับว่างานเข้า
เขาบอกว่านครบานนี่ แทบจะทลายเลย
ก็ถ้าเอาจากคุณชูวิทย์พูดคือนครบานกลับลำบอกให้
ขวางไปช่วยราชการเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับคือประเด็นนะครับเพราะว่าล่าสุดตำรวจท่านก็ได้มีการแถลงออกมาเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้มีเรื่องของการไปพบเรื่องของไม่ปฏิบัติตามตามหน้าที่ใช่ไหม

เรื่องการปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนเรื่องของการรับรับเงินเนี่ยยังยังไม่พบใช่ไหม
ยังยังไม่มันไม่มีหลักฐานยังไม่ยังไม่มีหลักฐาน แต่ จริงๆดาราสาวไต้หวันเมื่อวันเสาร์มั้งคะเขาโพสต์ไว้บอกว่าเขากำลังแบบขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจและเป็นห่วงเขากำลังจะให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายขอเวลาเขาหน่อยยังไม่มีหลักฐาน เออยังไม่พบต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ ยนะครับ
ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรยังไงเนี่ยเขาก็มีเหมือนลิงก์ให้กดดูว่าเรื่องราวมันคืออะไร
ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะยังอาจจะยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ก็เลยยังไม่ได้มีแบบข่าวทางฝั่งนู้นเพิ่มเติม
ครับทางตำรวจเองก็บอกว่าไอ้เรื่องที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีการลบคลิปลบอะไรไม่มีการลบ
ว่าอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็ยังคงร้อนฉ่ากันอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงกันเหมือนกันนะฮะ นะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าอย่างที่น้องมิ้นบอกไปนะครับว่าทางฝั่งของ ภูมิกับห้วยขวาง
เด้ง เด้ง นะฮะเนี่ยนะครับรวมถึงรู้สึกว่าคนที่ตั้งด่านวันนั้นด้วยเนาะ เด้งเลย ใช่
ใช่ตอนนี้ทัวร์ลงนครบาลอยู่ อืม
บอกว่าเด้งแค่ผู้อำกับห้วยขวางอาจจะไม่พอหรือเปล่า
เนี่ยนะครับก็คือ เรื่องนี้นะครับทางพลตำรวจโทษธิติแสงสว่างนะครับ

เนี่ยนะอ้าวคือตามคำที่พูดหมดแล้วเนอะ ค่ะใช่ก็

ย้ายไปที่นู่นที่นี่ไปช่วยราชการก็ถือว่าเป็นการลงโทษหรือไงหรือว่าไง
คือมันเหมือนเป็นการพักหน้าที่ตรงนี้ไว้ก่อน
แล้วก็ตรวจสอบถ้าผิดจริงมันต้องมีการลงโทษทางวินัย แล้ว ก็อาญา ใช่ อืม เหมือนแขวน ไว้อะถ้าใช้คำเหมือนแขวนไว้ก่อน อืมออกจากพื้นที่ตรงนี้แขวนไว้ก่อนแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น แบบนั้น อืม เอาออกไงอืม อาญาต่ออ๋อก็เหมือนแบบอย่าไม่ ให้มา อืม เป็น ขั้นตอนนะครับ โอเค อะ เมื่อวานนี้เขาว่าฉันบวบดังเหลือเกิน
ก็แพรรี่คุณแพรรี่อะฉันบวบแต่เช้า
คนละเรื่อง ฉันบวชถวายบัวจบไปแล้ว ใช่

ผัดบวบใส่ไข่หรืออะไรอย่างนี้

แต่ก็พูดพูดออกมาคำแรกเลยนะ

แปลว่าอะไร ถวายบวช อะไรนะ

นี้ อธิบายให้ฟัง เออ อืม

เนี่ยแกเนี่ยมาออกรายการผมมาออก
รายการ พี่ ในเมื่อวันศุกร์ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ใช่

แหละแล้วก็เราก็พูดไปถึงเรื่องราวของต้น

แบบเรื่องของการที่แบบว่าพระเนี่ยออกมา
แต่อาจจะส่งมาแต่อาจจะส่งมา
ไม่รู้จะใช้คำไหนพี่ก็เลยพูดคำ

ได้ไหมฉันบได้ไหมคือแพรรี่ก็เลยบอกว่า
แหมพี่หนุ่มคือคือแบบเอาแต่ละคำ

แต่อาจจะส่งมาแต่อาจจะส่งมา
ทีเนี้ยคนก็เลยมาถามพี่ว่าไอ้
ว่าบวบเนี่ยมันคืออะไร คือเอา
จริงนะตอนแรกคือคิด

บวบนั่นแหละ เออเห็นไหมล่ะ คิดถึงคำ

ผวนจะใช้ว่าไงไง รู้นะว่า

หนูบางอย่างก็ไม่มีคำว่า

ก็ต้องปล่อยผ่านไป ลากศัพท์

ก่อนเขาใช้คำว่าบัว เออ มัน เออ
วายบัวก็คือ มันเป็นคำศัพท์ใน

บวกบวกอย่างเงี้ย ไม่รู้เคยมี ไม่รู้
อยู่เขาว่าอย่างงั้นแต่ปรากฏว่า

มันจะมีบวบผัดไข่
บวชผัดผักเขาบอกเฮ้ยปกติ
ติจะขายไม่ค่อยหมด เมื่อวาน อืม
ตามร้านข้าวแกงขายหมดเว้ยเนี่ย
เมนูขายดี ซอฟต์พาวเวอร์เหรอแม่ ซอฟต์พาวเวอร์เลย ชอบแบบผัดบวบเซลเซลนี่คือไงคะ
ขาย ก็เซลล์บอกว่าก็ราคาถูก เออ ลดราคา เพราะ

กินบวบผัดไข่บวบผัดกุ้งบวบ

มานานมากแล้วนะ ปรากฏว่า

พ่อค้าแม่ค้าบอกโอเคเฮ้ยขายของดีขึ้น
แต่แน่นอนฮะแต่ชาวบ้านทุกคนก็บอกว่าเอาอีกแล้วเหรอ
พระเอปปิโซดใหม่อีกแล้ว
พระฉันบวบเลี้ยงเด็กบำเรอกาม
ไม่รู้มีพฤติกรรมเช่นนี้จริง
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ไปติดตามที่ท่าตะโกน้อง

ออกมาโพสต์ให้ข้อมูลแฉพฤติกรรม
ชอบฉันบวบ

ในลักษณะบำเรอกาม
โดยมีการปล่อยภาพ

ก็ปรากฏว่าเหมือนกับมีการไปพาดพิง

สิ่งที่แพรรี่พูดมาเนี่ยพูดได้ยังไง
ไม่เป็นความจริงตอนแรกไม่ได้มีการเปิดภาพอะไรเลย

ถ้าไม่เชื่อดิฉันแล้วหาว่าดิฉันโกหกดูนี่เลยละกัน

ดิฉันไม่อยากให้ภาพแบบนี้อยู่ในโซเชียลเลยนะคะ

หรือไม่ก็กลับวัดไปประชุมเพื่อเปิดอกยอมรับ
ชาวบ้านอย่างตรงไปตรงมาจะได้จบนะคะ

เพราะเพราะเรื่องนี้ตอนแรกในในวัดเองก็ไม่ได้ยอมรับชาวบ้านไม่

หมดคำจะพูดเลยบทเบิดคำซิว่าว

ไอ้สีแดงเนี่ยเขาคาดเอาไว้ไม่ให้เห็นหน้าผู้ชาย

แต่หน้าพระโอเคแล้ว สุดท้ายเมื่อวาน
เมื่อช่วงเช้าสิศึกเลยนะ ศึกแล้ว

เมื่อวานเนี่ยศึกเลยศึกเมื่อวานเลย
ชาวบ้านก็บอกว่าตั้งแต่รู้ข่าวพระมหานพพล

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ช็อก
เขาบอกชาวบ้านเนี่ยช็อกไปตามตามกันเลย

และไม่คิดว่าท่านจะมีพฤติกรรมแบบนี้

ถือว่าเป็นพระปฏิบัติธรรมนะเธอ

ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด
เวลาญาติโยมเอาเงินไปโอนให้เนี่ยนะ

ชาวบ้านว่างี้เป็นพระนักพัฒนา

พระองค์นี้เป็นพระนักพัฒนาจริง

บ้านที่เนี่ยหลายก็เปิดใจยอมรับให้เขากลับมา
หมายถึงว่ากลับมาเป็นคารวาส เป็นคารวาสนะเป็นพระนะ
เนื่องจากที่ผ่านมาท่านก็ดีกับชาวบ้านจริง

เพราะว่าบรรยากาศในวัดเนี่ยก็เงียบเหงาไปแล้ว
ไม่มีญาติโยมหรือชาวบ้านเข้าไปทำบุญในวัดแล้ว
ต่อมาเนี่ยแพรรี่ก็ลงภาพอย่างที่เล่าให้ฟัง
ร้านข้าวแกงเนี่ยในเมนูผัดบวบใส่ไข่พร้อมรู้ว่า
มีแม่ค้าคนหนึ่งค่ะมาขอบคุณดิฉัน
ที่ทำให้ผัดบวบเนี่ยขายดี
นี่นางบอกอย่างนี้นะครับ
หลังจากที่พระมหาที่ถูกแฉได้ศึกไปแล้วเนี่ย
แพรรี่ก็ได้โพสต์ภาพกราบพระพร้อมระบุข้อความว่า
คนถ้ามีหลักอยู่ในใจที่หนักแน่น
ใจก็จะไม่มีทางเสื่อมไปจากอะไรได้ง่ายหรอกค่ะ
ศาสนาจึงสอนให้เรายึดกุศลเป็นที่พึ่ง
ถือธรรมะซึ่งแปลว่า
สิ่งรักษาใจไม่ให้ไหลต่ำเป็นสรณะนะฮะ

เรานับถือพระเพราะพระเคารพรักษาพระธรรมวินัย
ใส่บาทพระบำรุงพระพุทธศาสนา

มีเยอะ มีเยอะอันนึงอะอีกอันนึง หลายวัด
รู้ใช่ไหมที่เขาเหมือนกับไปซื้อบริการอะ
ไปซื้อบริการผู้หญิงอะโดยการที่บอกว่าเข้าไปดูในเว็บ
แล้วก็คือพิมพ์ไปคุยแล้วเสียเงินไปสามหมื่นอะ
แล้วสุดท้ายพระโดนโกงเงินไปสามหมื่น

เหมือนแบบมีการไปคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นชื่อเบลหรือไงเนี่ย

ปลอม มีทุกวันเลยแล้วมีแบบ

ตั้งแต่แบบถ่ายรูปเซ็กซี่ใดไปจนถึง

เมื่อก่อนแถวหนูยังเห็น ไม่หรอกจริงๆแล้วพระที่ดีก็มี พระที่ดีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง ๆ ก็มี มี
แต่ว่ามันก็จะมีไอ้พวกเหลือบไหลที่อย่างนี้มาแฝงตัวอยู่ในผ้าเหลืองอย่างนี้
ก็คือต้องพยายามแบบให้ให้สังคมเป็นหูเป็นตาแล้วก็พยายามดึงออกไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติพระฉีดยาคุมผิดผิดไหมพี่ พระฉีดยา พระฉีดยาคุม

ก็ยังมีนมไงอ๋อหนูเคยเห็นพระฉีดยา
ก็พระตุ๊ดอะไรก็เยอะก็ฉันเล่าจะฟังพระบวชมาตั้งนาน
วันหนึ่งเขาจับได้ว่าชอบไปซื้อเนรก็เล่าให้ฟังตั้งหลายรอบ
ไปซื้อเนรปุ๊บก็พูดมาหน้าด้านเลย
ฉันไม่เคยคิดว่าฉันเป็นพระฉันแค่ใส่ยูนิฟอร์มพระ
อาชีพของฉันเป็นพระนางก็แบบได้เงินจากญาติโยมไปสวดศพทีไปสวด

แต่เนรอย่างที่บอกว่าอธิบายต้องสังคมไทยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วก็คงจะน่าจะเป็นต่อไปคือพ่อแม่ก็ไปทำการเกษตรไปทำนู่นทำนี่
สิ่งที่ลูกรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดคือก็คือส่งลูกเนี่ย
ไปอยู่ในวัดไว้เรียนหนังสือไว้ไว้เรียนหนังสือให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในระเบียบ

มันก็ควรจะมีอะไรเข้าไปควบคุมหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตอนเด็กเด็กเธอบวชไหมแองจี้บวชค่ะ

ไม่แต่อันนี้คือบ้านคุณจะส่งบวชเพื่อให้ไปเรียนหนังสือไง ไม่
บวชแบบว่าก็เขาให้ไปบวชเพื่อไปช่วงปิดเทอมกลัวซนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบวช อืม อืม
นะ อะมิ้นจ๋าเชิญต่อเลยค่ะ
เอ็นบาดหน้าค่ะข่าวนี้

เตือนบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมากำลังจะไปเข้าเวร
โชคดีมากที่วันนั้นเขาขี่มาไม่เร็วนะเขาโดนเส้นเอ็นบาดเข้าไปที่หน้า
จนเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าคือไม่ได้เจ็บหนักมากอะค่ะ
ทีนี้พอพยายามไปไล่ดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยคือมันเห็นเป็นจังหวะเนี้ยมีวัยรุ่นนะคะ
ขี่รถมาแล้วเหมือนก้มหยิบอะไรไม่รู้สักอย่างนึงอะแล้วก็หายไปจากภาพกล้องวงจรปิด
แต่ว่าภาพวงจรปิดตอนเกิดเหตุเนี่ยมันจับไม่ทัน
มันจับเห็นตอนที่แบบพยาบาลเขาขี่ผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่ได้จับได้ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าคุณชะนิตาพยาบาลคนนี้เธอบอกเธออายุสี่สิบเอ็ดปีแล้ว
เธอไปร้องเรียนเพราะว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังนี่นี่เนี่ยค่ะ

คืออยากให้ระมัดระวังเพราะว่าถ้าใครขี่มาเร็วเนี่ย
ถ้ามันเข้าคอก็คือตายแน่
มีหลายครั้งไงที่เมื่อก่อนเขาบอกว่า นี่แล้วดูหน้าเธอดิคะเห็นไหม นี่ขนาดเธอขี่มาไม่เร็วนะคะ ก็เมื่อก่อนที่มีข่าวไงว่าแถวอะไรนะ ที่แบบเอาเอ็นไปไป ไปขึงไว้คู่อริ ใช่ ไปขึง
แล้วก็คือเบื้องต้นเนี่ยเธอบอกว่าคิดว่าไม่น่าใช่พวกคึกขนองแต่อาจจะเป็นพวกหวัง
ชิงทรัพย์หรือเปล่าเหมือนแบบให้มันเกิด
อย่างเงี้แต่ก็อยากออกมาทั้งเตือนคนที่ทำ
อย่าทำแบบนี้มันถึงตายได้จริง
แล้วก็ฝากร้องเรียนให้ตำรวจช่วยไปตรวจสอบหน่อย

ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ
ก็ได้ภาพคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะที่ว่า
เห็นเป็นเหมือนมีวัยรุ่นอะหลังจากเกิดเหตุไม่นานก็มีวัยรุ่น
เหมือนมาก้มหยิบจับอะไรสักอย่าง

ลงพื้นที่แล้วนะคะอันนี้อยู่ในพื้นที่ของสพพนัฐนิคมนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่ไปทีละตัวเพื่อจะติดตามวัยรุ่นสองคน
ภาพวงจรปิดเนี่ยมาสอบสวนด้วยว่า
คุณก้มเก็บอะไรคุณหรือเปล่าที่เป็นคนเอาเอ็นมาขึงเอาไว้แบบนี้
ก็เดี๋ยวต้อง ไล่ตรวจสอบกัน
อย่างนี้น่าแจ้งพยายามฆ่ามากเลยนะเอาจริง น่ากลัวมาก ไม่แต่ก็เมื่อก่อนนี้เรื่องเอ็นเนี่ยคอขาดกันมาเยอะแล้วนะ จริงๆก็บอก ใช่
ก่อนสำหรับแบบว่าแข่งมอเตอร์ไซค์กันใช่ไหมแล้วก็แบบว่า
ตอนนั้นก็ตกใจเพราะว่าเคยดูแต่ในข่าว

ก็เลยปล่อยมือปล่อยมือซ้าย ยังโชคดีที่มันเป็นเอ็นมีความยืดหยุ่นถ้าเป็นลวดก็คง ไม่อยากคิดอะค่ะก็อยากจะฝากว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถ้าสมมติว่าถ้าพี่มาเร็วเนี่ยโดน
แรงมากกว่านี้หรือมาเร็วมากกว่านี้หรือว่ามันอยู่ระดับคอแผลมัน
จะไม่ใช่แค่นี้ไงคะมันอาจจะหมายถึงชีวิตก็

ขนาดไม่ขับเร็วยังบาดเข้าหน้าขนาดนั้นเลย ก็เมื่อก่อน เขาตายทีเดียวเป็นสามสี่ศพนะเธอ
ที่แบบแข่งมอเตอร์ไซค์กันแล้วเอาไป พระรามสองนะศึก เราเคยเล่าข่าวไปอะใช่ไปขึงไว้อืม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

อีหนุ่มอ่านข่าวนี้เมียหลวงเธอชอบนะเนี่ยเมียหลวงโดดเกาะหน้ารถเนี่ย โอ้ย

พี่หนุ่มทุกคนรอฟังพี่เล่าข่าวนี้
เธอชอบอันนี้มันต้องเป็นข่าวที่เธอเล่า
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดเกิดประเด็นเป็นคลิปไวรัลออกมา
ก็คือเป็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยกำลังกระโดดเกาะหน้าฝากระโปรงรถสีส้ม
ซึ่งมีผู้ชายเนี่ยคนหนึ่งเป็นคนขับอยู่แล้วข้างเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ดูตามคลิปนี้อะคลิปเปิดมาสิ
น้ำเอ้ยมานี่เห็นไหมอุ้ยน้ำเร็วนะวันนี้

ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

อยู่ญี่ปุ่นมาเนี่ยสามสิบปีแล้วแต่เธออายุสิบเจ็ดนะฮะ

ชายคนนี้เนี่ยเหมือนไปโดยที่แบบพาสปอร์ตเป็นนักท่องเที่ยว

รถอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วที่สำคัญเธอส่งเงินให้สามีเนี่ย
วันละพันบาทใช่ค่ะโอนเงินให้วันละพันจากญี่ปุ่นน่ะนะ
จากญี่ปุ่น เช่าบ้านให้ด้วย สามพัน เช่าบ้านให้อยู่ด้วย
ซื้อรถให้ขับด้วย โอนเงินให้วันละพันวันละพันวันละพัน
ทุกวันเดือนนึงก็สามหมื่นกว่าบาทซื้อรถให้สองแสนกว่าบาทคันนี้นะฮะ
ตอนแรกเลยซื้อเป็นวีออสสีขาวแต่ผัวไม่ชอบ
ผัวอยากได้สีส้ม บอกมันเป็นรถสีมงคล ซื้อใหม่ไหม
เป็นไงล่ะ ขอใช้สีมงคลเป็นสีส้มกันแล้วกัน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

คราวนี้เมียก็เลยเอาของโยนลงมา

เขาพยายามขับเวียงขับแบบ
ผู้ชายคนนี้ลงมาแล้วกระชากผู้หญิงเนี่ย

หัวเนี่ยมุดเข้าไปใต้รถกระบะคันนั้นเลยนะ ใช่
หลังจากนั้นพลเมืองดีมาแล้วลุมกระทืบ

บอกว่าฝั่งตัวสามีโวยวายใส่พลเมืองดี

เขาก็เลยป้องกันตัวเองกันพวกพลเมืองดีทั้งหลายเนี่ย
ก็รุมสหบาทาเนี่ยนะฮะ

ตายหัวหนี้

แหมนี่นะ โอ้โห
คือไปทำร้ายเขาก่อนถูกต้องไหมล่ะ
เนี่ยครับหลังจากนั้นจะเดินขึ้นรถนะ

ดู นี่ฮะโดนแล้วครับโดนแล้วฮะนี่ต่อยซะต่อยซะนี่ทุบซะทุบซะ ต่อยกับพลเมืองดี
นี่นะฮะผู้หญิงเสื้อเหลืองก็เอาด้วยเหมือนกันเห็นไหมบอก
ทนไม่ได้จริงนะพี่รังแก่ผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง
ไม่รู้เป็นเพื่อนของฝ่ายภรรยาหลวงหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นชาวบ้านใช่ฮะนี่นี่วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
พลเมืองดีก็ไม่ยอมนะวิ่งไล่ล่าตามไปเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นแยกย้ายกันไป สามีโทรศัพท์กลับมาหาบอกว่า อืม
อย่าเอาความผมเลยนะ บอกอย่าเอาความพี่เลยนะ
แค่นี้พี่ก็ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว
ตอนแรกผู้หญิงก็คิดว่าเออตั้งใจว่าโอเคกะไม่เอาความ
สักพักเดียวตัวเมียน้อยโทรกลับมาหาเลย
ว่าบอกฉันจะขายเลี้ยงผัวฉันเอง

ว่าไม่ต้องโทรหาเขาอีกนะเดี๋ยวฉันจะขายจุดจุดจุดเลี้ยงเขาเอง อืมเลี้ยง

อย่ามายุ่งกับผัวฉันเมียหลวงก็เลยงงไงก็เลยไม่ยอมแล้วคราวนี้

บอกว่าฝ่ายสามีเด็กกว่าเพราะเป็นเพื่อนน้องฉัน

ทีนี้พอไล่ถามไปบอกเอ๊ะแล้วถามจริงกับผู้ชายคนนี้รักมากเหรอ

เคย ทำมากี่ทีแล้ว สองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สาม เอ้า

หนูกำลังเล่นโทรศัพท์หนูก็เคลียร์เคลียร์โทรศัพท์หนู

แต่ไอ้ผู้หญิงที่ผัวหนูกำลังมีสัมพันธ์ด้วยเนี่ย

เพราะมันเก็บเข้าไปด้วยกันเลย

แล้วปรากฏผัวผัวไปไปนี่ไง มันก็จะ
Featuring ไงผัวก็ถ่าย คลิปกับเมียอีกคนนึงไงอืม

โอเคมาก็นี่แหละสิบปี

ก็นั่นแหละเป็น แล้วแล้วก็เมียเมียเมียน้อยเขาเหรอเธอที่ที่นั่งรถมาด้วยเด็กกว่าไหม
ก็น่าจะใกล้กันเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นเด็กเอ็นเหมือนกันนะ

คือโทรกลับมาหาเมียหลวงอีกไม่ต้องมายุ่งกับผัวหนูแล้ว

เดี๋ยวหนูจัดการเองค่าใช้จงใช้จ่าย

เดี๋ยวหนูขายหอยแล้วกัน
ขายหอยแคลงไงอืม ว่าใช่แน่นอน

ให้ทางมอบมอบอำนาจให้กับเพื่อนที่อยู่ทางนี้ในการฟ้อง
เมื่อวานน่ะได้ฟังสัมภาษณ์ผู้ชายเขาบอกว่าผมมันเป็นคนไม่ดีพี่ มีไหม มีป้า มีป้า เมื่อวานนิวโชว์ออกอยู่อะ อยากฟังจังเลยมี ไหม ขอฟังหน่อยสิไทยรัฐนิวโชว์
อยู่มีไหมพอมีไหมอยาก ฟังจังเลย มีไหม อะเขาพูดแบบนี้

ผมก็เออก็คงเลิกแหละ
อยากให้เขาได้ไปเจอคนดีว่าอย่างนี้

ไม่ปล่อยเขาตั้งนานเนอะ

ฮะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ตอนนั้นข่าวไปลงที่บ้านป๊อกมากกี้เนาะ เขาบอกอู้ใช่ค่ะ

ปรากฏเขาก็บอกอะไรกับกู
นางลงปุ๊บจบว่าไม่จริง
แล้วก็มากกี้เขาออกมาปฏิเสธทุกอย่างแล้ว

สามีของชมพู่เนี่ยก็ถูกโยงเป็นสามี

แต่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ฟาดตัดเพาะ

คือตอนแรกที่โดนโยงไปที่คุณน็อต
เพราะว่านี่เขามาแก้ไงว่าไม่ใช่ปก.

คนก็เลยเอ๊ะหรือไปบ้านที่เขามีธุรกิจเกี่ยวกับ
หลอดไฟเลยโดนโยงไปทางนั้น

พอตั้งเป้าออกแล้วว่าน่าจะเป็นบ้าน

สามีของนางเอกซุปตาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับหลอดไฟ

ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยโพสต์ไอจีสตอรี่

ในเวลาเดียวกันซึ่งชาวเน็ตก็จับตาว่า

กับกระแสลือสะพัดที่โยงไปคู่ชมพู่น็อตเนี่ย

เลยอะ อืม พี่ดูเขาก็ดูปกติแล้วแม่นะ
ชมพู่เก่งนางนิ่งอยู่แล้วนางไม่อะไรกับใครอยู่แล้ว

รู้สึกแบบมีอะไรนี่เลย
ตอนแรกเขาใบ้ว่านางเอกชอบไปเมืองนอกบ่อย

มันหลายคู่ที่ไปเมืองนอกบ่อยคู่

แล้วมาคู่คุณป๊อกคุณมากกี้แล้วก็มาเนี่ยมา

หนาว แสง นีออน แปลว่าอะไรอะ ที่จริงข่าวนี้มันมาจากTikTok

เขาบอกว่าเขาออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ก็หรือมันเป็นเปล่าแค่กำลังถอดรหัส หนาวแสง
มันเป็นเพลงของคุณตายเราไทยใช่เหรอเมื่อก่อน

ก็คือหนาวแสงนีออน แวบแรกคือแค่นึกถึงคนที่แบบขาวมากๆที่เขาชอบเรียกว่าขาวนีออนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคือใคร อืม นะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นคู่จิ้น

เป็นเพื่อนเพื่อนเออคู่จิ้นเพื่อนสนิทเพื่อนรักไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของบิลกิ้นกับพีพีกันแล้วกัน
ก็เป็นคู่จิ้นที่มีแฟนคลับติดตามทั่วทั้งเอเชียเลยนะครับ
สำหรับบิลกิ้นแล้วก็พีพีนะฮะ
ทั้งคู่นี่ก็โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ล่าสุดทั้งคู่ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะให้แฟนๆได้เห็น
ด้วยการเปย์เลยจัดหนักให้ของขวัญปีใหม่นะครับ
ก็เป็นกระเป๋าเดินทางหรือมาว่านะครับคุณผู้ชมครับ อื
เนี่ย ของหลุย ของหลุยอันนี้ไม่ใช่ริโมว่านี่ อันนี้มันหลุย อันนี้หลุยเออ อันนี้มันหลุยยาโยอิ เออ ใช่ ใช่เพิ่งออกเลย อันนี้อันใหม่ เอาเรื่องมันนี้เป็นอย่างนั้น
น่ะ อันเก่าเขาซื้อริโมว่า ใช่อันใหม่ เอออันนี้มันข่าวเนี่ยมัน
มันผิดนะอันเนี้ย แต่อันเนี้ยคืออันนี้คือหลุยไม่ใช่ริโมว่านะ นี่หลุยที่ได้เมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมา
เขาสีสวยเนอะ คูแพงอยู่นะ น่ารัก
ก็ต้องมีเท่าไหร่อะ เออ หลักแสนขึ้นอะ
เดินทางใช่ไหมคะ ใช่ ต้องหลักต้องน่าจะมากกว่าหนึ่งแสนแน่ๆ
มากกว่า อืม หนุ่มซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ ตั้งว่าหลายแสนอยู่อะ
หนุ่มฉันซื้อมาแล้วกี่แสน ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้ซื้อ อืมนะฮะ
พาไปทำความรู้จักนักร้องคนใหม่ป๊อปปราโมท อุ้ยเขาเป็นใครเหรอ
รู้จักเขาไหมคะ ไม่ป๊อปปาโมดคือนักร้องพี่มด ร้านข้าวต้มใช่ไหม
นี่ให้ดูหน้าป๊อปปราโมทนี่ค่ะคือร้านข้าวต้มที่พิศนุโลก
ถ่ายรูปคู่กับศิลปินที่ไปทานข้าวแต่ความน่ารักอยู่ตรงที่ว่าพอถ่ายรูปลงเสร็จปุ๊บก็เขียนว่า
ขอขอบคุณน้องป๊อปปราโมทจ้า ที่หาก็คือคอมเมนต์เขาเข้ามาถามว่า
ใครสั่งยำรวมเหรออะไรทำไมมัดรวมกันมาเลยป๊อปปองกูลกับโอ๊ตปราโมท
คือจริงจะเขียนว่าคุณโอ๊ตปราโมทแหละแต่ว่าพี่แกอาจจะจำสับ
เพราะว่าเขาทำรายการด้วยกันบ่อยไงแล้วเขาสนิทกัน
ใช่ไปกินข้าวกับพี่ เสร็จแล้วกลางคืนก็บินไปพิษณุโลก อ๋อ
น่าไปวันนี้แหละตระกูลนั้นอืมอ๋อโอเค
วันนี้แหละ ตระกูล โอเค เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
เอามีเรื่องให้สาวไทยหัวใจอกหักดังป๊ออีกแล้ว
คือตั้งแต่ตั้งแต่ที่เปิดตัวว่าคบกันก็รอบหนึ่งแล้วนะ
ล่าสุดเปิดตัวว่าแต่งงานแล้วจะเป็นพ่อคนแล้วกับทรงจุงกิค่ะทุกคน
คืออย่างที่หลายคนรู้ว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน
ต้นสังกัดเขาออกมายอมรับว่าเออทรงจุงกิตอนนี้คบกับสาว
ต่างชาติอยู่เออที่เป็นนางแบบเคที่หลุยซอนเดอร์สนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะเขาทักทายซงจุงเกียออกมาพูดกับแฟนคลับผ่านทางแฟนคาเฟ่บอกว่า
ฉันมาทักทายเพราะต้องการแบ่งปันคำสัญญาที่มีความสุขและมีค่า
โดยฉันคือเอาง่ายเขาไปแต่งงานกันเขาไปจดทะเบียนกัน
เขากำลังจะเดินทางกลับมาจากการจดทะเบียนสมรสแล้วก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
แล้วก็อยากจะบอกข่าวดีว่ามันมีอีกหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นเพื่อทำให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์คือจุงกิ
กำลังจะเป็นพ่อแฟนท้องแล้ว นั่นเอง แฟนท้องแล้วนะคะ เออนั่นแหละ แฟนท้องแล้ว เห็นภาพที่เดินเหมือนเหมือนไปฝากครรภ์ป่ะหรือสักอย่าง ที่มันที่มันมาภาพหลุด
รอบแรกที่เหมือนเขาดูใส่เสื้อตัวใหญ่ๆใช่ไหมเออ เขาเป็นลูกครึ่งเลยเนาะคนนี้เนาะ ใช่เป็นลูกครึ่งอังกฤษเกาหลีใต้ คนนี้หล่อแบบสวยเลย
คือเหมือนเห็นบอกว่าต้นสังกัดอะเพิ่งออกมายอมรับเมื่อไม่นานนี้ว่าคบกันมาประมาณสักสองปีแล้ว
ว่าไปแล้วเราก็อกหักคุณทรงจุงกิหลายรอบกันนะ
เขาก็รักกันพระนางในเรื่องแล้วเขาก็แต่งงานกันแล้วสุดท้ายเขาก็หย่ากัน
แล้วเขาก็ตอนนั้นหลายคนก็แบบมีความหวังว่าเออพี่เขาคงจะโสดอยู่อีกสักพักนึงแหละนะ
แล้วก็นี่แหละค่ะก็คบคนนี้ประกาศแต่งงานมีลูกเรียบร้อยไปเลยจ้า

ก่อนไปข่าวเมาส์วงการบันเทิงก็มีเข้ามาเรื่อย
จนทำชาวเน็ตเนี่ยสืบจนขอบตาดำนะฮะ
เขาออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่า
แกตัวลูกโทรมาบอกตัวแม่ว่านางร้ายหน้าเหวี่ยง

เอ้าตกใจวันนี้พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ
หลังจากที่โพสต์เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นตามไม่ทันเยอะจัดขอบตาดำหมดแล้ว
ยังไงใครอีกนะมือที่สามซ้ายเอียงยังไงไม่เคลียร์
มาต่อด้วยนางร้ายอีกแล้วตามไม่ทันจริงนะวี
อันนี้คือคู่ใหม่อีกเหรอคะ โอ้ปวดเฮดอยู่เด้อ ว่าไง เขาบอกนางร้ายเก็บ คู่ใหม่

เหมือนเรื่องธรรมดาชาวบ้านมันก็มีรักไม่เลิกแหละ
ดาราเยอะจะตายเนอะเดี๋ยวนี้เนอะละครวันละสิบกว่าเรื่อง
หนูดูละครไม่สนุกแล้วนะเพราะมันสนุกกว่าละครนะเมื่อกี้

ไม่ต้องยุ่งกับผัวดูอีกหนูจะขาย

บทพูดบทละครมันแซ่บไม่ได้เท่านี้

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา